ไปดูการขนย้ายแรงงานต่างด้าว
เข้าไปในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลตะบนบ่อวินฮะ
คือคนที่เขาอยู่ที่นั่นเขาก็

ถูกต้องตามกฎหมายไหม

ล่าสุดมาดูคำชี้แจงครับ

โครงการเจริญสินธานีบ่อวินหมู่๓
ตะวนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

การย้ายมาเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอันตราย
เพราะว่าเป็นแรงงานที่ผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด
ผลคือไม่มีใครติดเชื้อมีเอกสารรับรองถูกต้อง
โดยเมื่อมาถึงก็ได้จัดสรรให้เข้าพักเป็นสัตว์เป็นส่วน
เนื่องจากมีผู้พักอาศัยน้อย
ขณะที่คนไทยที่อยู่ในตึกก็จะอยู่กันที่ตึกหนึ่งถึงตึกสามเป็นหลักนะฮะ
สำหรับมาตรการดูแลเนี่ยคอนโดเขาตั้งจุดคัดกรอง
หน้าโครงการเพื่อวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ฉีดพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็มีการวางเจลทางขึ้นลงของอาคาร
ฉีดพ่นหมดแอลกอฮอลตามราวบนดงบันได
พื้นที่ส่วนกลางและพื้นที่อื่นด้วยคอนโดนิติบุคคลคอนโดชี้แจงแบบนั้น
รวมถึงการเคลื่อนย้ายแรงงานไปทำงานเนี่ยรถที่มารับเนี่ยจะเข้าออกตามเวลา
อกจากนี้ยังเปิดเสียงประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนการปฏิบัติตัว
เพื่อป้องกันโรคเป็นสามภาษาด้วยภาษาไทยภาษาเมียนมาและภาษากัมพูชาอย่างต่อเนื่อง
อย่างไรก็ตามแม้ว่าคำชี้แจงจะออกมาฟังดูผมก็ดูจะเบาใจดีนะ
ถึงมาตรการที่เขาเข้มงวดตามหลักของสาธารณสุข
แต่ยังไม่เป็นที่วางใจของผู้พักอาศัยในพฤติกรรมชีวิตประจำวันของแรงงาน
ที่เขามักจะอาจจะชินของเขาคุณวราพร
ถ้าคุณวรพรอยู่คอนโดนี้คนละตึกคุณวรพรสบายใจไหม
คนที่ยังอยู่เขาบอกว่า แม้ว่าแรงงานต่างด้าวจะสวมหน้ากากอนามัย
แต่ขอโทษนะครับมีการถมน้ำลายตามพื้น
มีการบ้วนน้ำหมากบ้วนน้ำหมากไม่ใช่เดินเดินแล้วบ้วนนะ
บ้วนโน่นจากชั้นสี่ชั้นห้าที่อยู่ ก็เป็นที่มาของโพสต์ไม่สบายใจครั้งนี้แหละฮะ ค่ะ